กลับมาติดตามความคืบหน้าในคดีนี้นะครับ
เป็นเหตุที่เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนที่จังหวัดเชียงใหม่
มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งคุณบุกเข้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง
แล้วไปบอกเจ้าของบ้านว่าคุณเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะ

เจ้าของบ้านไล่ตะเพิดเลยเพราะไม่เชื่อว่าเป็นตำรวจตัวจริง
แล้วก็ไม่ได้มียาเสพติดอยู่ในบ้านไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเลย
แต่สักพักผู้ชายคนนี้ย้อนกลับมาใหม่คุณ

อ้าวและทีนี้เจ้าของบ้านก็ไล่ตะเพิดไปอีกนะครับ
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ยิงใส่เจ้าของบ้านจนได้รับบาดเจ็บนะครับ
แล้วก็ใช้ด้ามปืนไปทุบคนที่เข้ามาช่วย
ทุบหัวคนเข้ามาช่วยจนได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนะครับ
ทีนี้คืบหน้าก็คือพนักงานสอบสวน
ของสพสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่

ก็ขออนุมัติศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับนายสวัยประวัติอายุ สี่สิบหก ปีนะครับ
ซึ่งเป็นคนตำบลแม่สวยอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
มือปืนรายนี้แอบอ้างเป็นตำรวจ
แล้วก็เป็นชายที่ปรากฏตรงกับภาพที่พยานได้ถ่ายเอาไว้นะครับ
โดยทางศาลจังหวัดเชียงใหม่ออกหมายจับสี่ข้อหาครับ
โอ้โหข้อหานักเลยนะฮะพยายามฆ่าทำร้ายผู้อื่น

มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนที่ไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
แล้วก็ตำรวจนะต้องตามแกะรอยคนร้าย
ซึ่งคาดว่าน่าจะหลบหนีอยู่ในพื้นที่เขตติดต่ออำเภอสรรป่าตอง

ซึ่งคาดว่าจะได้ตัวคนร้ายในเร็วนี้นะครับ

วันนี้นะครับผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่
บ้านห้วยโท้งที่หมู่แปดตำบลน้ำบ่อหลวงอำเภอสรรป่าตอง

ไปพบกับนายสุรพลวรรณศรีอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้ที่ถูกยิง
คนถูกยิงชื่อว่านายมงคลหรือสมเงินหรือว่าแจ็คนะครับ
เป็นคนถูกยิงแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วย
เพื่อนรุ่นน้องของเจ้าของบ้านคนที่ถูกด้ามปืน
ทุบเข้าไปที่ศีรษะที่ท้ายทอยจนแตกไปหมดเลยแบบนี้นะคุณนะ
เขาอุตส่าห์เข้าไปช่วยนะแต่ว่าอ่วมเหมือนกันนะครับ
โดนคนร้ายทุบเข้าที่ศีรษะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ผมก็ไปให้การกับตำรวจแล้วแล้วผมก็กลับมาอยู่บ้าน
แต่อยู่บ้านแบบไม่เป็นสุขไงคุณ
กลัวฮะเกรงว่ามือปืนรายนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายอีกนะครับ
หลังจากที่ตำรวจออกหมายจับแล้วเขาก็รู้สึกดีใจนะ
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้เร็ว
เพราะว่าอุกอาจเหลือเกินนะครับ
ส่วนนางมอยต่อมคำตันอายุห้าสิบแปดปี
ซึ่งเป็นแม่ยายของคนที่ถูกยิงนะครับ
ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้คุณหมอก็ดูแลลูกเขย
ซึ่งลูกเขยนั้นรอเตรียมผ่าตัดที่โรงพยาบาลมหาบราชนครเชียงใหม่นะครับ
ส่วนตัวของนางมอยเองก็ไม่กล้านอนอยู่บ้านแล้วคุณ
ต้องไปอาศัยนอนบ้านอีกหลังในเวลากลางคืนนะครับ

กลัวมือปืนรายนี้จะย้อนกลับมาทำร้ายคนในครอบครัว
ก็อยากวิงวอนให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มมือปืนรายนี้
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
ทีนี้ครับทางด้านภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรสรรป่าตอง
ตอนนี้ได้เรียกประชุมทีมงานชุดสืบสวน
แล้วก็วันนี้เพิ่งจะประชุมกันเสร็จนะคุณนะ
ก่อนเที่ยงแล้วก็วางแผนติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย

ซึ่งผู้ต้องหาก็ถือว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแล้ว

ต้องรีบจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
แล้วก็ลดความหวาดวิตกของชาวบ้านด้วยนะครับ